ดูเรื่องราวของสัตว์กันบ้างนะคะ
สัตว์ที่ตลอดข่าวนำเสนอต้องไม่ใช่สัตว์ธรรมดาธรรมดาแน่นอน
มันคือเสาเหล่าบรรดา
ไม่รู้มีอะไรติดคอตอนนี้มาแล้ว
ก็คือมันคือเหล่าบรรดาสัตว์แปลกที่หายากนะคะ
จะมีตัวอะไรมีคุณชนะอยู่ในนั้นไหม

เจ้าสัตว์ตัวน้อยตัวนิดมีเยอะมากมาย
ดูไปแปลกขึ้นทุกทุกตัว
อย่าตกใจไปนะครับคุณผู้ชม
ที่ร้องเพลงเกี่ยวกับสัตว์เปิดมาแบบนี้
แน่นอนว่าเราจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์กัน
แต่รับรองว่าสัตว์ในวันนี้จะไม่ธรรมดา
เพราะมันคือสัตว์แปลกหายาก
ที่เราได้คัดสรรมาให้ได้ดูกัน
จะมีตัวอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย
มาเริ่มกันที่สัตว์แปลกตัวแรกกับงูดิน
สัตว์ตัวจิ๋วที่พบเห็นได้ยาก

คิดว่าน้องเป็นไส้เดือนแล้วแล้วก็
นี่ไม่ใช่ไส้เดือนแต่อย่างใด
แต่เจ้าตัวนี้มีชื่อว่างูดินนั่นเอง
โดยงูดินนั้นเป็นงูชนิดหนึ่ง
ที่ค่อนข้างพบเห็นได้ยากสักหน่อย
หากคุณไม่สังเกตดีก็แทบจะไม่เห็นมันเลย
เพราะมันจะอยู่ตามดินที่ชื้น
และมีความอุดมสมบูรณ์เท่านั้น
แถมมันยังมีขนาดตัวที่เล็ก
และยาวเท่ากับพวกไส้เดือนเพียงเท่านั้น

เพราะงูดินเป็นสัตว์ไม่ดุร้าย

แต่ถ้าเราไปยุ่งกับมันมาก

ซึ่งจะเจ็บเหมือนกับโดนมดกัดนั่นเอง
หากเมื่อกี้ยังไม่แปลกพอ

พบกับสัตว์หายากตัวต่อไป

จิ้งเหรนแปลกหาดูได้ยากกันเลย
แหมเป็นใครเจอสัตว์แปลกแบบนี้

แต่มันคือจิ้งเหรนน้ำ

ที่พบเห็นได้ยากมากนั่นเอง

ที่มีลำตัวเรียวเล็กยาว
แต่มีขาข้างลำตัวทั้งสี่ข้างที่สั้น
เราจะพบเห็นน้องได้ตามเขตพื้นที่ที่มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์เท่านั้น แล้วทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของสัตว์แปลกหายาก
ที่เรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมกัน
หากเห็นเจ้าพวกนี้ตามแหล่งธรรมชาติ
ก็อย่าจับน้องมาเลี้ยงเป็นเรื่องดีที่สุดนะครับ

แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเจอน้องก็อย่าไปจับน้องมา
อย่าไปทำร้ายแล้วกันปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติกันไปเนาะ